เหตุระทึกขวัญอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นที่อุบลราชธานีอย่างที่เราเตือนกันบ่อยๆค่ะ
น้ำท่วมเนี่ยถึงแม้พื้นที่นั้นเราเคยชินแต่พอมันมีกระแสน้ำขึ้นมาเราคาดเดาไม่ได้จริงๆนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
คุณลุงท่านหนึ่งขับกระบะผ่าน้ำท่วมสูงค่ะ
ชาวบ้านห้ามก็ยังไปต่อนะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยน้ำก็ซัดกระบะไหลลงอ่างเก็บน้ำคนต้องรีบไปช่วยกันค่ะ
ได้บ่ได้บ่ ทุบเลยทุบเลย โอ้ย ใจเย็นรู้ครับ โอ้ย
พ่อใหญ่เอ้ย โอ้เปียกเลย เอาต้องสาวบอกเลย เป็นยังไงพ่อ มาบ่ได้แนวไหน โอ้เลือกเตือไปนี่ โอ้ย โอ้ยช่วยลุงออกมาได้โอ้แล้วเห็นสภาพรถที่จมไปในน้ำไหมคะคือรถมันถูกน้ำซัดแล้วมันไหลลงไปอะค่ะ

พอลุงขับรถมาน้ำซัดแล้วไหลลงไป
คือคุณลุงเนี่ยขับรถฝ่ากระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวจะไปงานของญาติ

เพราะว่าน้ำท่วมสูงสูงหกสิบเจ็ดสิบเซนนะคะ

ก็ไปไม่ได้แต่ลุงเนี่ยคือรถลากเนี่ยเขาขับตามไปข้างหน้า

เจ้าหน้าที่จริงแล้วเขาให้รถทุกคันเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่น
ซึ่งถ้าไปใช้เส้นทางอื่นมันก็จะต้องอ้อมประมาณ ห้าหก โล ครับ
แต่ลุงก็ขับตามรถลากไปคิดว่ารถน่าจะฝ่าไปได้
เลี้ยวไปอีกทางนึงจนถูกกระแสน้ำพัด
แล้วลงค่อยจมลงไปในคลอง
ระดับน้ำที่ จมลงไป สูงเกือบสองเมตร อะค่ะเล็กเฮาอยู่ไสบาดนี่นี่นี่บ่

เพราะคุณลุงไม่สามารถเปิดประตูรถออกมาได้
ก็ต้องใช้วิธีเหมือนกับเอาแท่งทุบที่กระจกอะค่ะ
แล้วก็เปิดประตูแล้วช่วยคุณลุงออกมาได้อย่างปลอดภัย
แต่ก็ทุลักทุเลพอสมควรเลยนะคะ

คุณปรีชาประดานะคะซึ่งเป็นคนที่เข้าไปช่วยคุณลุง
คือคุณปรีชาเนี่ยเป็นคนขับรถลากคันนี้

แต่อยู่เหมือนลุงเนี่ยเลี้ยวไปอีกทางหนึ่ง
หันไปอีกทีเอ้ารถพุ่งตกไปในคลองแล้ว
ก็เลยรีบกระโดดลงจากรถแล้วฝ่ากระแสน้ำไปช่วย ลุงค่ะ เราหลงทางมั้งครับผมก็บ่จัก ก็ผมก็เอารถนี่นะขนรถข้ามมามันก็ขี่รถมานำหลัง แต่ว่า
ผมก็นึกว่าเพิ่นจะเลี้ยวมานำผม แต่เพิ่นก็ขี่ลวงลงไปทางนั้น คือเราบ่ได้ฮู้บอกว่ามันน้ำมันลึกมากน้อยส่ำใด เราหลงทางมั้งครับ ผมก็บ่จักคือกันตัวนี้ อันมันก็ลงไปนะครับลงน้ำมันสิจมน้ำผมก็เลยพากันจอด
รถไถก็ลงไปซอย เออเฮ็ดแนวใดในตอนลงไปซอยครับ ก็เอาขวานนี่นะครับ ไปทุบกระจกรถเอาเพิ่นออกมา
ช่วยออกมาได้ในที่สุดนะอันตรายจริงค่ะ
เราไปคุยกับคุณลุงค่ะที่ขับรถฝ่ากระแสน้ำนี่แหละ

แต่ตอนนั้นเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่
แต่ก็ไม่ได้ไม่เห็นส่งสัญญาณหรือเตือนอะไร

ตอนที่รถกำลังจะจมน้ำเนี่ยเปิดประตูไม่ออก

แต่ลุงอะคุยไปคุยมาลุงก็บอกอะยอมรับกินเบียร์ไปกระป๋องหนึ่ง
ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยเหลือ

ได้บ่ได้บ่
ไม่รู้ป้ายเปยก็ไม่ติดมีแต่อสมา ยืน กำกับอยู่นั่น
ทีนี้พวกอสที่เขาหยุดเขาเข้าเวรอยู่แถวนั้นนะ
เขาป้องกันน้ำท่วมเขาก็มาดู มันเปิดไม่ออก
ประตูเปิดไม่ออก ตอนนั้นเราพยายามเปิดประตูแล้ว
พยายามเปิดมันเปิดไม่ออกเอาเขาก็เลยทุบเอาทุบก็ทุบ
ในคลิปอะเห็นเหมือนลุงแบบจะไม่รู้สึกตัวตอนนั้นรู้สึกตัวใช่ไหม
รู้สึกที่ ไม่รู้สึกก็ลง ชนประธานไปแล้ว
ยังขับรถไปตามถนนได้ไม่รู้สึกตัวได้ไง

ก็ดื่มเบียร์ไปกระป๋องนึง
ดื่มเบียร์กระป๋องหนึ่งก็ยอมรับว่าดื่มเบียร์ไปกระป๋องหนึ่งตอนนั้น อะก็
ระมัดระวังสำคัญเลยค่ะเพราะว่าน้ำท่วมคราวนี้ฆ่าชีวิตผู้คนไปจากเหตุการณ์แบบนี้ไม่น้อยเลยนะคะ